แต่ว่าเรื่องของหน้าคุณดิฉันไม่ติดใจหรอก
แต่ว่าเรื่องของของกินเนี่ยบอกไว้เลยนะคะ

เพราะว่าเดี๋ยวเราจะพาไปกินขนม

มีชื่อค่อนข้างแปลกนิดหนึ่งนะคะเป็นขนมโตเกียวกรอบ
แต่ที่มันเด็ดกว่านั้นมันคือลีลาของพ่อค้าคนขายนี่แหละค่ะ

ไม่ต้องค่ะคุณไม่ต้องขึ้นเครื่องบินนะคะ
ขับรถไปก็ถึงคุณดูลีลาสักก่อนไม่ธรรมดานะคะ

นี่ต้องเป็น

ดิฉันว่าคุณก็ไปขายโตเกียว

จะไปขายแข่งร้านตรงข้ามนะเนี่ย

ใช่แล้วนะคะนี่คือลีลาการ
ราดแป้งด้วยท่าทางคล่องแคล่วเลยนะคะ
แล้วก็รอซื้อขนมโตเกียวกรอบกันอย่างหนาตาเลย
ร้านขนมโตเกียวกรอบนี้นะคะอยู่ที่บริเวณตลาดประมงท่าเรือพลีจังหวัดชนบุรี
มีหนุ่มวัยยี่สิบแปดปีคนนี้ก็คือนายปราณฑีศรีสรวนค่ะ
เป็นเจ้าของซึ่งเขาบอกว่าส่วนผสมต่างของขนมเป็นสูตรลับ

ไม่บอกใครนะเพราะว่ามันอร่อยจริงค่ะเดี๋ยวกลัวดิฉันไปเปิดแข่งไงเห็นไหมคุณ
มีคุณผู้ชมไลน์มาเรื่องของกินคุณนิวนาวครับ
อายุทยาเกี้ยวไก่ฉีกชามละสิบห้า

บาทเองเหรอ ถูกด้วยแล้ว ก็น่า สนใจนะใส่ใจ เออ เด็ดด้วย

เราทั้งสามคนไปชิมหมูฮ้องที่ภูเก็ต
บอกเลยว่าดิฉันไปภูเก็ตมาแล้ว

ก็เดี๋ยวถ้ามีเวลาไปอีกจะไปชิมนะคะ